สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไออภิสดาคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้าน
คุณรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
อุ้ยมาถึงวันนี้วันนี้เป็นแบบวันของเชฟกระทะหล่อนี่ อุ้ยตาย
แล้วแบบเตรียมล้างท้องแล้วนะ ใช่

ฝีมือเด็ดหน้าตาเด็ดแล้วก็ปากจัดด้วยนะคนนี้
อยากจะเอาหนังกะติ๊กเนี่ยบีบปากเขาเลยอะ
นี่คนนี้เลยนะที่พูดบอกว่าพวกเราเนี่ยเห็นการ์ตู
เป็นพวกแบบ ทำอาหารก็ไม่อร่อย

ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอเชิญมาเลยนะคะสำหรับเชฟวันนี้
ที่รอคอยของเราเชฟ ในช่วง เชฟกระทะหล่อ
เชฟร็อกภูริหัสดิน นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ
เชฟกระทะหล่อวันนี้ล้างตะหลิวรอคิวต้อนรับเชฟร็อกสุดฮอต
ที่จะมาเนรมิตเมนูสุดฟินให้เหล่าแม่บ้านได้โชว์ฝีมือกันสุดฤทธิ์
พูดได้เลยว่าใครที่ชอบแกงไทย เครื่องแกงหอมๆในวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
แต่จะหอมอร่อยกันขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับเชฟร็อกค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ไงไม่ได้เจอกันอาทิตย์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

แล้วพอแล้วขอข้าวสวยร้อนๆสองชามเลยได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ก่อนที่จะไปอภิษปรึกษาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ

มีวิธีออกกำลังกายอะไรบ้างเชฟ อะถ้างั้น
คุณแม่บ้านที่อยู่ที่บ้าน เอาที่มันง่ายๆก็คือเก้าอี้ตัวหนึ่ง อ่าเก้าอี้ก็ได้
ครับถ้าคุณไม่มีหลอดได้ยักษ์แบบนี้ ที่บ้าน เก้าอี้เก้าอี้ อ่า ถอยหลังนิดนึง

ตอนนี้เชฟบอกก่อนว่าเชฟปวดหลัง แต่เชฟเราแอบไป add ไลน์กับเชฟ ปวดหลัง

ตอนนี้เชฟเขามีสอนแบบออนไลน์ คุยกันในไลน์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอภิษไปศึกษาจากเชฟมาแล้ว เออใช่

ก้นแตะก็พอแล้วก็ขึ้น ขึ้นเลยอ๋อ

ไหน โอ้ เข้าไป

เชฟ เมื่อกี้ได้ก้นกับขาใช่ไหมโอ้ อยากอยากอยากแบบลดหน้าท้อง ปิ้นด้วยเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้หน้าท้อง

หน้าท้องแบนลาบต้องอย่างนี้ แล้วยังไงเช
หน้าท้องเราก็เพิ่มแบบที่ผมสอนไปตอนนั้น
ลงแล้วก็ตีเข่าขึ้น ซ้ายขวาสลับกัน ตีเข่าขึ้น ซ้าย

วันนี้ให้เชฟเนี่ยมาทำเมนู

อย่างที่บอกว่าเราทุกคนรออยากจะชิมแกงคั่วหอยแมลงผู้สับปะรดแล้วค่ะ

ถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวให้พร้อมช่วงหน้ากลับมาลงมือทำกันค่ะ